เคยนำเสนอข่าวภาพวาดของนักศึกษา
จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรชบุรีค่ะ
พูดถึงเมืองเพชรก็จะเกี่ยวกับขนม
นักศึกษาเขาก็เลยวาดภาพขนมมาแบบนี้

อีกนิดเดียวจะเดินไปหยิบช้อนแล้วมาตักกินแล้ว

เป็นภาพวาดแบบสามมิติ

คุณครูให้น้องเด็กปสองวาดภาพสามมิติดูบ้าง

น้องวาดภาพมะเขือเทศหั่นซี่

และข้างคือภาพหยดน้ำ

ภาพหยดน้ำคุณวาดได้วาดได้ยังไงเนี่ยนะคะ
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องคิมค่ะ

คุณครูเห็นการบ้านของเด็กแล้วแบบโอ้โหเก็บไว้คนเดียวไม่ได้แล้ว

คนเข้ามาชื่นชมโดยเฉพาะชื่นชมคุณครู
ที่ดึงสิ่งที่อยู่ในตัวความสามารถที่อยู่ในตัวเด็กออกมา

ชื่อจริงคุณโกมินแย้มโพ
เอาภาพฝีมือของเด็กเนี่ยมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เป็นผลงานของเด็กช่วงปิดเทอม
และหนึ่งในนั้นคือนี่แหละค่ะผลงานของน้องคิม

ลงสีแบบนี้มันเหมือนจริงมากเลย

แล้วก็หลายคนช่วยกันแชร์แล้วก็บอกว่า
น้องคิมพัฒนาฝีมือไปเรื่อยนะเพราะดูแววแล้ว

น้องเขากำลังวาดชาร์จสีนะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
โอ้โหเราวาดมะเขือเทศยังไม่กลมเลยอะ
วาดสวยมากคือวาดเอาแบบไม่ต้องผ่าซีกเนอะ
เอาเป็นแบบเป็นก้อนกลม เออ กลมยังไม่กลมเลย
น้องมีพรสวรรค์นะคะจริง